ขณะเดียวกันเหตุการณ์ที่นี่ค่ะเกิดขึ้นที่สมุทรปราการ

มามีปัญหามีเรื่องกันแล้วก็มีปลาระเบิดกันด้วย

เพราะสุดท้ายแล้ววันหนึ่งมันจะต้องมีคนโดนลูกหลงแน่

เออก็เป็นแบบเหตุการณ์แบบถามว่าคุณผู้ชมเบื่อไหม
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงเบื่อแต่เราก็ต้องเอามานำเสนอ
ก็จะได้ระมัดระวังมากขึ้นนะคะแล้วก็จะได้เป็นอุทาหรณ์ให้
สำหรับเด็กวัยรุ่นต่างที่อยากจะออกมาตีกันแบบนี้นะ
นี่คือคลิปภาพนะคะจากกล้องวงจรปิด

ปลาระเบิดลงพื้นแบบนี้ใส่อีกฝั่งหนึ่ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณตำบลบางพึ่ง
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปลงพื้นที่นะคุณผู้ชม
ยังไปเจอว่ามีเศษระบงระเบิดตกอยู่ตรงนั้นเลย

ชื่อคุณพิทักษ์เพชรคงอายุสี่สิบแปดปี

เขาได้ยินเสียงระเบิดแบบนี้ดังขึ้นตอนสักประมาณตี๓
เวลาแบบนั้นคนเขาก็หลับกันหมด
แต่พี่เขาบอกว่าตอนผมได้ยินผมยังเข้าใจว่า
เอออาจจะเป็นเสียงของรถบรรทุกยางระเบิดอะไรหรือเปล่า
สักพักได้ยินเสียงคนโวยวายโวยวายเสียงดังลั่น
เลยเดินออกมาดูอ้าวจังหวะเลยเห็นเลยว่า
วัยรุ่นสองกลุ่มกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ทำร้ายกัน
ก็คาดว่าน่าจะไล่ทำร้ายกันมาตั้งแต่แยกวัดภัยชยนต์แล้ว
ล่ะค่ะนะคะแล้วก็มาถึงตรงจุดนี้แล้วมันก็เลยมีกล้องในบันทึกภาพเอาไว้ได้
ตำรวจค่ะบอกว่าเนี่ยรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วรู้เรื่องแล้ว
ตรวจสอบยังไม่ได้มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์
แล้วก็ไม่ได้มีคนมาบอกว่ามีผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด
แต่สั่งการแล้วว่าต้องเร่งติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่
ก่อเหตุแบบนี้มาดำเนินคดีค่ะ